ภาษาอังกฤษวันละคำ

อ่านคำนี้หน่อยภาษาอังกฤษวันละคำ

ที่ต้องให้อ่านคำนี้เพราะว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ย อ่า

เนี่ยเขียนว่าพักก้าวไกลไม่ใช่พักอันดับหนึ่ง

ก็นี่ไงที่ที่หมอชนน่านบอกไง
ใช่คือหมอชนน่านให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนบอกแบบนี้
บอกว่าพักก้าวกลายได้๑๕๑เสียงใช่ไหม

พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงใช่ไหมแต่แต่
แต่ถ้าไปดูเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็จับมือกันเหนียวแน่น อ่า
เสียงของพักอื่นคั่วรัฐบาลเดิมเนี่ย
เขาจับกัน๑๘๘นะไม่ปล่อยอะไรกันเลย

ดังนั้นเท่ากับเสียงอันดับหนึ่งใช้คำแบบนี้
คืออาจจะไม่ใช่พักอันดับหนึ่งเพราะเป็นการรวมของหลายเสียงจากหลายพัก
กลายเป็นเสียงอันดับหนึ่งของสภาเขาเหนียวแน่นกันแบบนั้น
ส่วนก้าวไกลเป็นอันดับสองไง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ยอมรับเป็นอันดับสามไงได้
นี่คือคำพูดของคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

คือไม่ได้บอกหรอกว่าเขาได้รับการเลือกตั้งมาแค่ไหน
แต่ถ้าเขายังจับมือกันเหนียวแน่นแบบนั้น
เท่ากับเขาได้ถึง๑๘๘เสียงนะ
มันก็สะท้อนว่าฝั่งเราก็ต้องจับกันเหนียวแน่นอะไรหรือเปล่า
แต่ทันทีทันใดที่หมอชนน่านให้สัมภาษณ์มาแบบนั้น
ทำเอาคุณอมรัฐโชคปมิตกุลอดีตสสภาคเก้าไกล
แล้วก็เป็นกรรมการบริหารพักนะ
ก็ข้อความสั้นพักเก้าไกลไม่ใช่พักอันดับหนึ่ง

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะ
คำสั้นของคุณเจี๊ยบนะฮะ
นี่เอาจริงร้อนแรงบนโลกโซเชียลยังไม่หมดนะ

อาจารย์ธงทองจันทรังสุโอ้โหอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ

ขนบประเพณีอาจารย์เคยเป็นอดีต
คณะบดีที่นิติของจุฬาด้วยนะคะ

อาจารย์ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
นะมันก็มีหลายข้อคำถามแล้วค่ะ
ซึ่งอาจารย์โพสต์ข้อความเอาไว้

มีผู้ให้ความเห็นว่าในเมื่อสวมีความสำคัญในการตั้งรัฐบาลถึงขนาดนี้
ควรแบ่งโคต้าตำแหน่งรัฐมนตรีให้สวเป็นเองซะเลย
เช่นกลาโหมหรือมหาดไทยให้รู้แล้วรู้รอดไป

พอโพสต์โพสต์ออกไปปั๊บเนี่ยคนมาคอมเมนต์เพียบเลยนะ
ก็มาถามถามอาจารย์อาจารย์ธงทองนั่นแหละถามว่า
ควรเสนอชื่อสวผู้ทรงเกียรติท่านไหนดีครับอาจารย์
อาจารย์ทงทองบอกว่านึกออกอยู่สองสามชื่อ
ถ้าพวกเราช่วยกันนึกน่าจะตรงกันหลายคนครับ

อีกอันหนึ่งอาจารย์โพสต์ข้อความ
มีการไปบรรยายไปบรรยายที่สถาบันพระปกเกล้าลูกหลานคนหนึ่งอะถามว่าอาจารย์อาจารย์เห็นอย่างไรคะที่มีคนบอกว่าพวกหนูยังเป็นเด็ก
ไม่ควรพูดอะไรควรรอไว้เป็นผู้ใหญ่ก่อน
อาจารย์ก็เลยไปคอมเมนต์ตอบบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ
เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่บางคนควรหยุดพูดได้แล้ว

ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าผู้ใหญ่ปัจจุบันเนี่ย
ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนที่อายุน้อยกว่า โพสต์นี้น่ะ
คนทั้งเป็นคนรุ่นใหม่เป็นนักศึกษานิสิต

ก็มองว่านี่แหละเป็นตัวอย่างความคิดเห็นที่ดี
สะท้อนภาพสังคมในปัจจุบันนะคะ ครับ